วันนี้ตำรวจนักข่าวเปลี่ยนแผนกันหมดเพราะว่ากลุ่มราษฎรเปลี่ยนใจ
ถ้าเกิดว่าภาษาเขาเนี่ยโดนแกง
บอกว่ามีการเปลี่ยนสถานที่เดิมทีเดียวเนี่ย
เขานัดชุมนุมกันที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ใช่ไหม
วันนี้แต่ปรากฏว่าเปลี่ยนแล้วค่ะ

เขาบอกว่าเหมือนเป็นการแก้เกมเหมือนกันนะ

ค่ะคือทางตำรวจเนี่ยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตอนแรกเตรียมรับมือม็อบเลยนะคะ
เมื่อคืนสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมา
ปิดถนนโดยรอบพื้นที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
มีการวางแนวรั้วลวดหนามหีบเพลงกั้นถึงสองชั้นด้วยกัน
แล้วก็มีการวางแท่งบารีเออร์สูงหนึ่งเมตรกันอีกหนึ่งชั้น

มีการเตรียมกำลังตำรวจ สามสิบเก้า กองร้อยหรือสักประมาณ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะเอาละดึกสักประมาณสี่ทุ่ม
ได้มีการเผยแพร่ข้อความบอกว่าเปลี่ยนสถานที่นัดชุมนุมกันอีกครั้ง
จากสถาบันสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ไปเป็นธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ถนนรัชดาพิเศษ
ก็เลยทำให้เมื่อคืนนี้นะคะทางตำรวจสนพหนโยธิน
ท้องที่ที่รับผิดชอบต้องเตรียมการรับมือเป็นการเร่งด่วนเลยค่ะ
แผงเหล็กจำนวนเจ็ดสิบแผงไปวางกั้นบริเวณถนน
ให้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเข้าไปติดตั้งกล้องวงจรปิด
เสาไฟฟ้าเพิ่มเติมนะคะอย่างเร่งด่วนแปดตัวด้วยกัน
ส่วนอีกหกตัวหันออกมาด้านนอกถนนรัชดาพิเศษนะคะ
อกจากนี้ยังมีการจัดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบ
ให้เข้าไปประจำการภายในตัวอาคารด้วยตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้ว
เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับการชุมนุมในวันนี้นะคะ
ครับเอาละครับบรรยากาศล่าสุด
ที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ตรงรัชโยธิน

เพราะว่าการชุมนุมนัดหมายกันบ่ายสามโมง
ตอนนี้ทีมข่าวของเราพร้อมจะรายงานสดแล้วนะครับ
ติดตามได้จากคุณจีรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมรับมือกลุ่มผู้ชุมนุม
โดยการนำแผงเหล็กมาตั้งเพิ่มเติมไว้
บริเวณประตูทางเข้าของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
พร้อมกับมีการตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอีกแปดตัวด้วยกันนะครับ
ซึ่งณขณะนี้เวลาแปดนาฬิกาสามนาที
สถานการณ์ทั่วไปยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ได้มีการประกาศผ่านเพจเฟสบุ๊ค
ว่าในวันนี้นะครับธนาคารจะมีการปิดทำการเป็นเวลาหนึ่งวันด้วยกันครับ
สำหรับความเคลื่อนไหวที่บริเวณด้านหน้าของอาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ
ภายหลังจากกลุ่มคณะราษดรได้มีการเปลี่ยนจุดชุมนุม
จากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มาเป็นธนาคารไทยพาณิชย์
ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
ก็มีทางตำรวจสนพหนโยธินได้มีการนำแผงเหล็ก
กว่าเจ็ดสิบแผงนะครับมาวางเพิ่มเติมไว้
ที่บริเวณด้านหน้าทางเข้าของธนาคาร
เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมครับ
นอกจากนี้นะครับทางตำรวจนครบานนะครับ
ก็ได้ประสานไปยังการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
ส่งเจ้าหน้าที่มาติดตั้งกล้องวงจรปิด
ที่บริเวณเสาไฟฟ้าด้านหน้าประตูทางเข้า
ของธนาคารไทยพาณิชย์เพิ่มถึงแปดตัวด้วยกันนะครับ
โดยมีกล้องสองตัวนะครับจะหันมาในตัวของอาคารไทยพาณิชย์นะครับ
แล้วก็มีอีกหกตัวนะครับจะหันออก
ด้านนอกของถนนรัชดาทั้งขาเข้าและขาออกด้วยกันนะครับ
ในส่วนความเคลื่อนไหวของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ซึ่งเป็นเพจอย่างเป็นทางการของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ว่าในวันนี้ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่สาขารัชโยธิน
แจ้งปิดทำการเป็นเวลาหนึ่งวันด้วยกันนะครับ
พร้อมกับขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
ทั้งนี้ลูกค้าของธนาคารนะครับสามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอื่นได้
หรือสามารถใช้บริการสาขาที่ใกล้เคียงได้ตามปกติด้วยกันนะครับ
ทั้งนี้นะครับก็ยังมีรายงานข่าวมาว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ภายหลังจากที่กลุ่มคณะราษดรได้มีการประกาศ
ว่าจะมาชุมนุมบริเวณด้านหน้า อาคารธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่แห่งนี้นะครับ
ก็มีทางเจ้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบบางส่วนนะครับ
เข้าไปประจำการในตัวอาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีทั้งหมดกี่นายด้วยกันนะครับ
ส่วนบรรยากาศโดยรอบขณะนี้ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
และการจราจรยังไม่มีการปิดถนนแต่อย่างใดครับ
ครับคุณผู้ชมครับจนถึงขณะนี้นะครับ
ที่ผมสังเกตดูยังไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชน

ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากยังไม่ใกล้เวลาในการนัดหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เราต้องติดตามกันต่อไปว่า
ใกล้เวลาในการที่กลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการนัดรวมพล
ต้องมาดูกันต่อไปว่าทางเจ้าที่ตำรวจจะมีการ
ความพร้อมในการรับมืออย่างไรต่อไปครับ

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก
ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ครับ
ครับก็ติดตามไทยรัฐตลอดทั้งวันเลยฮะ